ชาวบ้านแถวลำปลาทิวลาดกระบังครับบอกเหม็นจังเลยเหม็นมาจากพงหญ้าตรงเนี้ย
ถ้าเป็นหมาต้องหมาตัวใหญ่แต่เข้าไปดูปั๊บเป็นศพครับคุณผู้ชมฮะ
ศพคนนี่แหละหมกอยู่ในป่าแล้วสภาพศพคล้ายถูกฆาตกรรมด้วย
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสนฉลองกรุงคุณผู้ชมไปตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นป่ากกเข้าไปซ้ายมือนั่นนะ นะครับประสานกองพิสูจน์หลักฐานเป็นกู้ชีพนะฮะเข้าตรวจสอบตรงนี้ ไปเจอศพผู้เสียชีวิตอยู่ในพงหญ้า ค่ะ
ครับริมถนนซอยคุ้มเกล้ายี่สิบสี่แขวงลำปลาทิวเขตลาดกระบังครับ
โดยรอบที่เกิดเหตุเหม็นเหม็นฮะเหม็นตลบไปหมดคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่หลายนายต้องสวมหน้ากากสองชั้นเลย เพื่อปิดกั้นกลิ่นด้วย
สภาพศพคาดว่าเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
สวมเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงยีนสวมสร้อยคอแล้วก็สวมนาฬิกา นะครับ
ไม่พบกระเป๋าเงินหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ หนึ่งเดือนครับ
ขณะที่ร่างกายนะครับมีร่องรอยบาดแผลกระโหลกหน้าเนี่ย
เป็นตรงตรงหน้าผากเนี่ยนะครับแล้วก็ถึงจมูกเลยนะ
ยาวลงมาเนี่ยยุบผิดรูปที่หน้าอกมีลักษณะคล้ายแผลถูกแทงด้วยของมีคม
ตำรวจส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวชวิทยาอีกครั้งหนึ่งครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมข่าวเย็นไทยรัฐนะครับลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ชาวบ้านยืนยันบอกว่าก่อนจะพบศพเนี่ยได้กลิ่นเหม็นเหม็นเหม็นเหม็น
เหม็นมาเป็นสัปดาห์แล้วแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไอ้กลิ่นนี้
ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาชาวบ้านตัดสินใจไม่ไหวแล้วนะครับ
ก็เดินสืบเท้าเข้าไปปรากฏว่าเอาเจอขาโผล่ออกมาจากพงหญ้าครับ ค่ะ
โอ้โห ยอมรับเลยว่าจุดที่พบศพมันเป็นทางเปลี่ยว
คุณผู้ชมเห็นไปแล้วใช่ไหมถ้าเป็นกลางคืนคนไม่กล้าผ่านนะครับ
เพื่อนอีกคนหนึ่งลงไปก่อนแล้ว มองไม่เห็นผมก็ดึงเข้ามา
ดึงเข้ามาแล้วทีนี้ ผมก็ มันยิ่งเตะจมูกครับพี่
แล้วก็เอาไฟฉายส่องดูที่แรก ส่องดูส่องดู
มันจะเหมือนไอ้เท้าพวกเท้าสัตว์พวกอะไรเนี่ย ครับ
ผมยังไม่แน่ใจเลยส่องดูอีกที เอาจังเลยทีนี้

อย่างไรก็ตามนะครับฝ่ายสืบสวนของสนฉลองกรุง
อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลคนหายนะครับว่า
ไอ้หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีไหมนะครับประกาศคนหายตามหาคนหาย
แล้วก็อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดตลอด
แนวเส้นทางที่เชื่อมโยงซอยนี้ด้วย
ประเด็นการเสียชีวิตพุ่งเป้าไปที่การฆาตกรรมเป็นหลักครับ
เพราะว่านะครับสภาพศพเนี่ยเหมือนลักษณะเป็นฆ่าอำพลาง
หรือว่าลวงมาฆ่าชิงทรัพย์ครับ ค่ะ